ว่าทำไมถึงมีจุดต่างที่มีผู้ชุมนุมไปปิดแยก
อย่างแยกแครรายที่นนทบุรีหรือว่าที่แยกสามย่านก็ตาม
เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่แยกแครายนะครับ
เพราะว่าเป็นแยกหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ที่ทางเพจเยาวชนปลดแอบ
เขามีการให้ข้อมูลมาบอกว่าเป็นพื้นที่ลุกฮือทั้งแผ่นดิน
ก็นอกจากห้าแยกลาดพร้าวจุดสำคัญจุดหลักแล้ว
อุดมศุกร์ บี ที เอส วงเวียนใหญ่มรามคำแหง
ก็มีแยกสามย่านแล้วก็นี่แหละฮะที่นนทบุรีแยกแครายนะครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
กลุ่มผู้ชุมนุมมวลชนที่มาอยู่ที่แยกแครายแห่งนี้
ก็ดำเนินการในการปิดแยกแครายเรียบร้อยแล้ว
การจราจรก็ไม่สามารถที่ผ่านได้
ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะ
คุณจะตรงไปข้ามสะพานไปรัฐนาธิเบส

แต่ถ้าอยู่ใต้สะพานคุณจะเลี้ยวขวาไปทางสนามบินน้ำเนี่ย

คุณจะเลี้ยวซ้ายไปนนทบุรีคุณอาจจะไปไม่ได้แล้วนะฮะ นะฮะก็ปิดทั้งฝั่งขาเข้าขาออก
อันนี้เป็นภาพบริการจากแยกแครราย
มีทั้งรถกระบะเครื่องขยายเสียง
แล้วก็มีมวลชนที่เดินอยู่บริเวณด้านล่าง